วันนี้แปดพักนัดถกอีกครั้งหนึ่ง
ก็วันนี้ถกกันที่พักเพื่อไทย

เพราะนั่นเป็นเรื่องของก้าวไกลกับเพื่อไทยที่ต้องไปคุยกันเองเท่านั้น

คณะกรรมการประสานงานเพื่อเปลี่ยนผ่านรัฐบาลของพักร่วมจัดตั้งรัฐบาลแปดพัก
แล้วเขามีการจัดคณะทำงานชุดเล็กขึ้นมาเจ็ดคณะ

ค่าไฟค่าน้ำมันค่าครองชีพฝุ่นพิษอะไรต่างเนี่ยนะฮะ
ก็แต่ละพักก็มีตัวแทนเดินทางกันมาที่นี่นะครับ

แต่ทีนี้ฮะคุณพิธาถูกจับตามองเรื่องอะไรครับ
เพราะนักข่าวรอจะสัมภาษณ์กรณีที่คุณเรืองไกรออกมาเปิดเผย
ข้อมูลว่าคุณพิธาขายหุ้นสื่อไปแล้ว

ปรากฏว่าเช้าวันนี้คุณพิธาเนี่ย
ท่าทีแปลกๆกับนักข่าว หรือไม่แปลกคุณ คือขึ้นนะฮะคุณพิธาขึ้น ขึ้นชั้นเก้าทันที เหรอคะ
คือรีบขึ้นชั้นเก้าในห้องประชุมทันทีโดยไม่ได้ปรากฏตัวต่อสื่อนะครับ
ซึ่งแตกต่างจากทุกครั้งที่คุณพิธาเนี่ย
จะตอบคำถามทักทายสื่อมวลชนอย่างเป็นกันเองก่อน
แต่คราวนี้ขึ้นห้องประชุมนี้ทันทีนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวที่ธรรมเนียบรัฐบาลวันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะฮะ
ตู่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็ไม่ตอบเรื่องการเมืองเหมือนกัน
แต่ว่าเสียหนูคุณอนุทินชาญวิรากูลรองนายยกและก็รัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ให้สัมภาษณ์ครั้งแรกหลังการเลือกตั้งเลยนะ
เพราะประชุมคอรมอที่ผ่านมาท่านขาดท่านลานะครับ
ปฏิเสธข่าวดีลกับคุณทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ส่วนการจัดตั้งรัฐบาลก็ขอให้กำลังใจพักก้าวไกลเขานะครับ
พักที่ได้คะแนนเสียงอันดับหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ถามว่าเมื่อถึงเวลาโหวตนายกรัฐมนตรีโหวตแคนดิเดตเนี่ย
มีการเรียกร้องให้ฝั่งรัฐบาลปัจจุบันไปโหวตให้นายพิธา
คุณอนุทินบอกว่าพักภูมิใจไทยตอนหาเสียง
มีจุดยืนชัดเจนว่าเรารับอะไรได้รับอะไรไม่ได้
พูดเป็นนัยยะให้ไปตีความกันเอาเองอีกแล้วนะครับ
ส่วนทางด้านของคุณธนกรวังบุญคงชนะ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
ในฐานะรองหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติ
คราวนี้ก็ควันออกหูเหมือนกันนะครับ
ฝากถึงหัวหน้าพักก้าวไกลก็คือฝากไปถึงคุณพิธา
บอกคุณพิธาปรามลูกพักหน่อยได้ไหม
เพราะลูกพักมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ออกมาไล่ให้พลเอกประยุทธ์ไปเก็บข้าวเก็บของ

ตั้งแต่วันแรกพลเอกประยุทธ์ก็ได้แสดงความยินดีไปแล้ว
พักที่ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้ง

ดังนั้นขอฝากไปด้วยนะครับ
ช่วยดูแลคนในพักให้เกียรติให้เกียรติคนอื่นด้วย
เพราะว่าทางบิ๊กตู่ก็ให้เกียรติในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็เอาใจช่วย
ดังนั้นวันนี้ท่านจะตั้งได้หรือไม่ได้

ไม่เกี่ยวอะไรกับพักรวมไทยสร้างชาตินะครับ
ก็ขอให้ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะฮะ